แบงค์ระบาดแบงค์ปลอมนะคุณนะค่ะ
แบงค์จริงมาเถอะระบาดมาที่เราเถอะ
รับได้แต่ถ้าแบงค์ปลอมระบาดพ่อค้าแม่ค้าเขาจะเดือดร้อนนะ
ก็มีการเตือนกันเอามาโชว์ให้ดูแบบนี้
คุณแต่เอาจริงนะภาพนี้มองไกลก็รู้ว่าปลอม
ใช่มันดูเป็นกระดาษกระดาษนะคุณนะ
นี่ฮะเจ้าของร้านขายของชำในตลาดแวงน่างนะ
ที่ตำบลแวงน่างอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ
คุณพี่วารุณีหินตะเนี่ยพี่ก็บอกโอ้โห
เจอลูกค้านำแบงค์ปลอมมาซื้อบุหรี่และน้ำดื่ม
ทีนี้ก็เลยนำรูปภาพนำข้อมูลเหล่านี้
ประกาศเตือนภัยพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ให้ระวังแบงค์ร้อยปลอมระบาดในระยะนี้นะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ที่ร้านสะดวกซื้อที่อยู่ด้านหลังตลาด
เพิ่งมีคนนำแบงค์ร้อยปลอมมาซื้อของไปแล้ว
โดยคุณพี่วารุณีนำแบงค์ปลอมนี้มาให้ผู้สิทธิ์ข่าวดู
มาโชว์ให้ดูเลยนะบอกว่าคือวันเกิดเหตุนะ
มีลูกค้าเป็นผู้ชายไม่ค่อยเคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อน
ไม่ได้ลูกค้าประจำนะไม่เคยซื้อของที่ร้านมาก่อนเลย
รูปร่างค่อนข้างถวมมาซื้อบุหรี่แล้วก็น้ำดื่มครับ
แบงค์ร้อยมานะแล้วก็เธอยังทอนไปอีกสิบห้าบาท
คือตอนนั้นลูกค้าเข้าร้านเยอะก็รีบหยิบรีบรับไงคุณ

และอย่างเป็นแบงค์ร้อย บางทีแม่ค้าพ่อค้าจะกลัว ค่ะ
เฉพาะแบงค์ใหญ่ห้าร้อยหรือแบงค์พัน
ถ้าเป็นแบงค์พันธุ์เดี๋ยวจะส่องดูหรือว่าจะตรวจสอบให้ละเอียดไง
แต่ทีนี้เป็นแบงค์ร้อยก็ไม่คิดว่าโอ๊ยจะปลอมแบงค์ร้อยกันด้วยนะฮะ
จุดสังเกตคือมาดูอีกทีนะคุณนะเพราะตอนมานับแบงค์
มานับรายได้ประจำวันมาตรวจสอบเนี่ยนะฮะ
ปรากฏสัมผัสดูเฮ้ยเหมือนจับกระดาษเลย
แล้วเอามาส่องดูอ้าวลายน้ำไม่มีเลย
เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับแบงค์จริงอ้าวขนาดเล็กกว่านิดนึงเลย
นำไปแช่น้ำโอ้โหคุณสีลอกเลย
คุณผู้ชมปลอมทั้งใบ

ค่ะ ปรากฏว่าแบงค์แบงค์ตัวเนี้ยมันจะผิดปกติกับเพื่อน ก็เลยเอาไปแช่น้ำดู ส่องดู

ตรงต้นนู้นดูไม่มีรายน้ำ
ก็กระดาษมันจะดูแตกต่างจากธนบัตรทั่วไป
นี่ก็คือเป็นความสะเพร่าของตัวเองเนี่ยแหละที่ไม่ได้ตรวจเช็คให้ดีนะคะก็เลยอยากจะเตือนภัย

ก็คงต้องรีบติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้บ้างแล้ว
เพื่อว่าจะเป็นหลักฐานอย่างดีนะครับ
ฝากเตือนไปยังพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่เอาตลาดแวงน่างก่อน
ใกล้กันก่อนให้ระวังลูกค้า
ที่อาจจะนำแบงค์ปลอมมาซื้อสินค้าโดยเฉพาะแบงค์ร้อย
เดี๋ยวนี้เขาปลอมแบงค์ย่อยแล้วนะ

ช่วงนี้มีคนใช้แบงค์ปลอมมาหลอกซื้อของเนี่ย
ก็โดนไปละสองร้านในพื้นที่ของตลาดแหวงน่างเนี่ยนะฮะ

มาส่องลายน้ำหายไปไหนนะ
สรุปเป็นกระดาษเหมือนไปปริ้นต์ไปพิมพ์มา
ร้านรวงต่างเขาถึงแบบบางทีรับเงินโอนเลยไง
แต่ก็ต้องดูนะเงินโอนบางทีปลอมสลิปไปอีก
อยู่ยากจริงคุณ ชีวิตตอนนี้เนี่ยนะ เออนั่นสิครับ ครับ